ผมพาไปดูความโกรธแค้นของคนเป็นแม่ครับ

เลี้ยงลูกมา สิบห้า ปีเนี่ยแม่ดูแลเป็นอย่างดี
แล้วคุณเป็นใครมาต่อยตีลูกแม่จนเย็บไปสิบกว่าเข็ม
วัยรุ่นตีกันที่ลำปางและนี่คือภาพวงจรปิด

ลูกศรปั๊มที่ชี้นั่นคือจริงชี้ทางเข้านะฮะ
แต่เมื่อกี้จังหวะที่เกิดเรื่องเนี่ยเหมือนชี้ให้เห็นเลยว่าเขากำลังรุมตีกันอยู่นะฮะ
นี่คือจุดแรกหน้าร้านสะดวกซื้อ
ในกอล์ฟลูกศรสีแดงชี้มาถึงเปิดก่อนฮะ
เตะไปเสร็จปั๊บเกิดการรุมกันฮะนี่นะฮะ

บริเวณข้างป้ายที่ชี้เข้าปั๊มเนี่ย
ตรงจุดนั้นก็จะเห็นเลยว่ามีคนจำนวนไม่น้อยครับ

ปั๊มน้ำมันแห่งนี้อยู่ที่อำเภองาวจังหวัดลำปางครับ
มีกลุ่มวัยรุ่นก่อนหน้านั้นชายหญิงเขาอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อเป็นสิบคน
แล้วคนเจ็บก็นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์หน้าร้านสะดวกซื้อด้วย
ปรากฏมีมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาขี่มาสองคัน
จอดเสร็จปั๊บลงมาแล้วก็มารุมมาตุ้มตีกันแบบนี้

เพราะว่าคิ้วแตกบริเวณหลังหูตรงจุดนี้นะฮะ
เขาบอกเขาโดนท่อนเหล็กตีแล้วก็โดนสนับมือตีเข้ามาด้วยแบบนี้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
นี่คือตอนที่เขาเข้าโรงพยาบาล
คืนนั้นกลับมาจากเที่ยวงานในตัวอำเภอกับแฟนสาว

แล้วไปเจอคู่กรณีมาดักทางล้อมเอาไว้

กะว่ามานั่งรอในปั๊มให้คู่กรณีเนี่ยหนีไปก่อนหรือว่าออกไปก่อน

ปรากฏฝั่งนั้นขี่รถตามมาครับ

ลูกศรสีแดงชี้นะครับคุณผู้ชมอายุ ยี่สิบ ปี
อีกคนคือแน็กเพื่อนของกอล์ฟครับ
กอล์ฟมาถึงเดินไปหาคนเจ็บ
แล้วเขาถามว่ามึงมาเดี่ยวกับกูไหม

คิ้วหัวหลังหูปากรวมแล้วเย็บไปสิบสองเข็ม
ถามว่าแล้วทำไมเขาต้องมาทำร้ายคุณแบบนั้นด้วย

เขาบอกว่าสงสัยก๊อฟน่าจะโกรธ

คือแฟนสาวที่ผมคบอยู่ทุกวันนี้

ผู้หญิงคนนี้คือคนที่ก๊อฟเคยจีบ

ก็เลยทำให้คนเจ็บคาดว่าสงสัย

เขาน่าจะแบบหึงห่วงครับ

ต่อยตี

ครับจิตใจของในกอล์ฟเนี่ยไม่รู้ว่ากะเอาให้ตายหรือเปล่า
เพราะนายเอพาไปโรงพยาบาลเสร็จปั๊บถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล
กอล์ฟและเพื่อนอีกสี่ห้าคนตามไปถึงโรงพยาบาลนะครับ นี่ฮะ
ตามไปถึงโรงพยาบาลจนกระทั่งรอปภต้องมาไล่กลับ
แล้วบอกว่าถ้าไม่กลับเดี๋ยวจะแจ้งความสุดท้ายกอล์ฟเลยยอมพาเพื่อนกลับฮะ
ทั้งก๊อฟและแน็กตามที่เห็นในภาพ ล่าสุดเราได้คุยกับอีกหนึ่งคนครับ
เป็นเพื่อนคนเจ็บอายุสิบห้าเท่ากันเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ย
คืนที่เกิดเรื่องเนี่ยกลุ่มของกอล์ฟเนี่ยเข้ามาถึงปั๊บ
มุ่งไปที่เอคนเจ็บเลยมุ่งไปที่เอคนเดียวแต่คนอื่นเนี่ย
โดนลูกหลงครับ นอกจากนี้คุณผู้ชมครับ
เราได้คลิปเสียงของในกอล์ฟก็คือฝั่งที่ก่อเหตุ
กอล์ฟยืนยันกับพี่สาวของคนเจ็บบอกว่า
เอาจริงนะพี่น้องพี่เป็นคนนัดผมให้มาเคลียร์
เคลียร์เรื่องผู้หญิงนั่นแหละพอผมไปถึงปั๊บเนี่ย
ผมเห็นน้องของพี่มีสนับมือพกอยู่ผมก็กลัวสิ
แต่ว่าผมยอมรับว่าผมเป็นคนเปิดก่อนก๊อฟบอกแบบนี้ฮะ ค่ะ หมูน้องอยู่หน้าเซเว่นพุ่นละ แล้วก็เขาโทรมาว่าฮือมาเคลียร์อะ มาเดียวเลย แต่แต่หมูน้องไปปุ๊บ หมูน้องบอกอู้เนาะหมูน้องตีเลย แล้วมันต้อง มี อดีต เจ้าของแผงนี่น้องปีเป็นคนเริ่มก่อน อ๋อมา
มันต้องมีต้นเหตุต้นเหตุมาจากอะไรอย่าง
มัน อยู่ดีๆ มันจะมาตีกันมันเป็นไปไม่ได้หรอกเออยังยังมันยิงเด็ดหมูน้องมีการสนับเมื่อกี้พวกสนับลาดเจียวเมื่อกี้มันก้มโดนมีนั่นมันจะจกเล็ก แต่มันมีโอกาสได้จกนะ บัจจาสูงกล้องพอได้ไป

คนที่พาพวกมาตีในเอนะฮะ
แล้วคุยกับพี่สาวของนายเอคนเจ็บ

ดูจากวงจรปิดแล้วแม่ยิ่งทำใจไม่ได้

พาลูกชายไปแจ้งความแล้วที่โรงพักษพงา
ยืนยันขอเอาเรื่องเดินหน้าเต็มกำลัง

แล้วคุณเป็นใครทำไมมาทำร้ายลูกแม่แบบนี้

อำเภองาวมันไม่ได้อำเภอใหญ่เลยอะ

แล้วเกิดรอบหน้าลูกแม่หนักกว่านี้ทำยังไง

คุณเคี่ยววิมลวันลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้า

พ่อมันเกเรปกติไม่ค่อยได้คุยกันหรอกก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณเขี้ยวเลยถามว่าพ่อจะช่วยลูกไหมทางคดี คำตอบของพ่อครับคุณมิ้นคุณผู้ชม ไม่ช่วย ไม่อยากยุ่ง ปล่อยไปตามตำรวจว่าเลย อืม ค่ะ โอ้โฮ